อยากจะขึ้นรถไฟตามไปเที่ยวกันเลย

สถานที่ท่องเที่ยวที่คนไปเที่ยวกันเยอะนะคะ

กรมทางหลวงเขาก็เลยมีการจัดจุดพักรถเอาไว้สามจุดไม่ว่าคุณจะขับรถเหนื่อยอยากจะพักหรือว่ารถมีปัญหาก็สามารถไปพักรถกันได้ค่ะ เจ้าที่กรมทางหลวงเพชรบูรณ์ได้ปรับปรุงพื้นที่ข้างทางขึ้นภูทับเบิกเพื่อใช้เป็นจุดพักรถนะคะสำหรับรถที่เกิดปัญหาระหว่างเดินทางขึ้น
ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปท่องเที่ยวรับอากาศหนาวในช่วงปีใหม่นี้
หกพัน ถึง เจ็ดพัน คันต่อวัน ทางขึ้นภูทับเบิกเป็นทางเขา
ลาดชันสูงถนนแคบค่ะรถที่มีกำลังไม่เพียงพอ
อาจจะเกิดปัญหาเวลารถติดนั่นเองนะคะ เรากำลังปรับที่จอดรถพักรถนะครับ
ไว้หกแห่งถึงเจ็ดแห่งนะครับ ทางขึ้นทับเบิกเพื่อว่า
ให้รถได้สวนกันได้พักเบี่ยงกันตอนนี้ได้ขน ได้ปรับพื้นที่
ส่งรถเกรดขึ้นไปปรับพื้นที่แล้วครับแล้วก็ ก็เสร็จภายในวันนี้นะครับ
นอกจากนี้นะคะแขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ได้จัดจุดบริการประชาชน
เป็นจุดสำหรับแวะพักมีห้องน้ำให้บริการ
รวมทั้งออกบริการช่วยเหลือประชาชนด้วยค่ะในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ
ภูทะเบิกเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากนะคะ
คุณผู้ชมโดยเฉพาะอากาศหนาวคนก็เดินทางจากกรุงเทพไป
ใช้เวลาไม่ค่อยมากก็คนเลยไปเที่ยวกันเยอะ
ปีใหม่ปีนี้เนี่ยมีรถนักท่องเที่ยวใช้เส้นทางไปเที่ยวสูงถึง
หนึ่งหมื่น คันต่อวันทำให้รถติดเป็นทางยาวค่ะ